มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

กับหมู่ขั้นเทพ

วัสดีครับ ไหนเท้าไปไหน
ขาดีแล้วขาดีแล้ว ขาดีแล้วนี่ไงนะฮะแม่

คือต้องถามอย่างนี้นะครับ
เมื่อกี้เราเพิ่งคุยกับคนที่

ธุรกิจเกี่ยวกับความตาย นั่นไงนะฮะทีนี้เนี่ยนะฮะบางคนเนี่ยเขากลัวตายบางคนก็ไม่กลัวตายจริงๆแล้วเนี่ย คนเราทุก
ว่าอานนท์เธอระลึกนึกถึงความตายอย่างไร

ก่อนนอนตอนเช้ากลางวันเย็น

อันที่จริงควรจะลำลึกนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก
เพราะเราต้องตายเพราะเราต้องตายมันจะได้ไม่เกิดความโลภ
โกรธหลงอาฆาตพยาบาทมันจะได้วางซะบ้างเพราะเดี๋ยวก็จะตายแล้ว
นี่ไงอาจารย์บางทีเนี่ยหนูเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีพระองค์หนึ่ง
เขาบอกเลยพระองค์นี้ก็มรณะไปแล้วแล้วก็มีพระองค์เนี้ยพูดเหมือนสินแส
ประจำตระกูลอยู่องค์หนึ่งเขาบอกคนเราเวลาไปซื้อโรงศพเนี่ย
ถ้าสมมุติจะให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยได้บุญจริงเนี่ยจะต้องเอาผ้าขาวห่อศพ
ให้ชายหนึ่งหญิงหนึ่งแล้วก็ให้มือเราเนี่ยโดนผ้าขาวห่อศพแล้วอธิษฐาน
เพื่อที่จะอุทิศให้กับเจ้ากรรมและนายเวรอาจารย์เชื่อเรื่องนี้หรือไม่เชื่อ
ไม่ได้แปลว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่แปลว่าเข้าใจเขา
คนบางคนเขามีอวิชาแต่อวิชาคือความไม่รู้
ไม่รู้ในขั้นสูงสุดแล้วเขามีกำลังสติปัญญากำลังทรัพย์
แล้วมีโอกาสในบุญในกรรมเท่าที่จะกระทำหรือรู้เรื่องได้เท่านั้น
เขาทำตามนั้นแล้วเขาสบายใจ อืมบางทีอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรก็ได้
อาจจะไม่ช่วยอะไรก็ได้แต่เขาสบายใจ การไปซื้อโลงศพล่ะ
ทีนี้เข้ามาสู่หลักหลักในทางศาสนาพุทธมันเลยมีเรื่องของบุญกิริยา
ว่าทำบุญอะไรที่ถูกต้องตามหลักศาสนาเราก็พูดกันมาหลายครั้งนะ
ต้องทำเราไม่ได้วัดที่ปริมาณเงินที่ทำแต่วัดในปริมาณศรัทธา
ผู้ทำมีความบริสุทธิ์ในสิ่งที่ทำผู้รับคือพระศีลบริสุทธิ์

แล้วทุกวันนี้ตามวัดจะมีทำบังสกุลเป็นบังสกุลตาย
พวกนั้นช่วยเป็นการต่อชีวิตได้หรือไม่
ไม่ ได้หรอกต่อไม่ ได้ แต่จะพูดว่าต่อไม่ได้ ต่อได้ไหมไม่ได้เหรอ
ในมุมของศาสนาพุทธเนี่ยมันมีหลักกรรม
และวิบากรรมคือผลคือผลของการกระทำในอดีต
เราเรียกว่าวิบาก เอ่อมันจะมีกรรมนะ

วีบากคือผลของมัน ผลของมันจากการกระทำ
และผลของมันจากเจ้ากรรมในเวรส่งผลต่อความเป็นปัจจุบัน

ต้องถามอาจารย์อย่างช่วงนี้ปีนี้
คนที่จะโดนผลของการกระทำผลของวิบากรรม
ไล่ตามอยู่ส่วนใหญ่จะอยู่ราศีอะไร

กรกฎกับมังกรสองราศีนี้ทำไมถึงจะโดน
วิบากรรมแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรตาม
คนเกิดราศีสองราศีเริ่มต้นกรกฎกับมังกร
เพราะราหูโคจรมาทับกรกฎ

สองคนที่เกิดในราศีธนูกับราศีมิถุน
เสาโคจรมาทับธนูและเล็งเมถุน
ดังนั้นผลของกรรมที่เคยกระทำซับซ้อนจึงจะแสดงผล
นั่นคือราศีกรกฎ ที่จะโดนกรรมตามทันเจอ กรกฎ

ใครทำความบาปชั่วแล้วซุกซ่อนตัว
คนเกิดมังกรกับกรกฎที่เคยทำกรรมช่วงนี้จะถูกจับได้

ราศีกรกฎอาจารย์จะให้ระวังเรื่องอะไร
อะไรที่มันทำไปแล้วสร้างไปแล้วนะ

ในการที่จะทำอะไรเนี่ย

อย่าไปเอาอารมณ์ตามไปหวั่นไหวกับสิ่งที่มันมากระตุ้น

เฮ้ยอันนั้นเป็นนู้นอันนี้เป็นอย่างนี้
แล้วก็เล่นพูดนินทาสื่อ

เรามาดูตัวเราเนี่ยว่าวันนี้เราตื่นขึ้นมา

อะไรจะควรทำอะไรไม่ควรทำควรพูดอะไรกับใคร

ไม่พูดโกหกไม่ให้ร้ายใครไม่คดโกง

อืม เนี่ยสำหรับคนเกิดกรกฎมังกร
สองราศีจะดีขึ้นเมื่อไหร่อาจารย์

ดาวพระรหัสบดีจะโคจรเดินหน้า

คุณหนุ่มอยู่ราศีกรกฎท่านผู้ชมอยู่ราศีกรกฎ

สุขสามดังนี้จากเจริญยิ่งยศหนา

อาจารย์อันนี้ผมอยากรู้อันนี้ผมอยากจะถามอาจารย์นิดนึง

ส่วนใหญ่นะผมยังเห็นในปัจจุบันนี้

ญาติพี่น้องมักจะต้องไปเปิดบทสวด

ฟังแล้วเนี่ยจะได้ไปตามทางของ

จะได้ไปเกิดเป็นคนจะได้ไปเกิดเป็นสิ่งที่ดี

เขาคนนั้นเนี่ยเป็นคนได้อบรมขัดเกลา

แล้วพอก่อนตายก็อยากจะได้ฟังพระ
แต่คนบางคนแบบชีวิตกูไม่เคยทำบุญเลย

แต่ก่อนตายขอเอามีลูกก็อยากจะ

ไม่มีอะไรหรอกเพราะมันไม่มีการมันไม่ได้มีอะไรชื่นใจ

ทางโลกก็แปลว่าเราก็เตรียมแบ่งสมบัติ

โดยการฝึกอบรมขัดกาวดวงจิตว่า
ความตายเป็นของไม่แน่นอน

เพราะฉะนั้นเราจะไม่อาฆาตใคร

แล้วอย่าประมาทในการสร้างบุญกุศลความดี

เคารพสิ่งที่ควรเคารพกระตันยูจงรักภักดี

นุสติ เขาต้องทำยังไงฮะตรงเนี้ย ต้องฝึกเนาะ ก็แปลว่า ฝึกไม่ติดในกายรูปแห่งตนไง
เขาปรารถนาที่จะไปสู่มักผลแล้ว

อย่างอาจารย์ยังปรารถนาเวียนเกิดอีกหลายชาติไง
ปรารถนาว่าเกิดชาติหน้าขอให้เป็นเศรษฐีแต่ใจบุญเหมือนเดิม

พุทธองค์ยังเกิดห้าร้อยชาติ
เพราะฉะนั้นเราก็ปรารถนาเวียนเกิดที่เรียกว่าโพธิสัตว์
เบื่อหน่ายต่อโลกจริง

เรายังเสียเปรียบต่อหลายคนที่เขาเกิดมาก็รวยเลย
แต่เราอธิษฐานชาติหน้าขอให้เกิดมาด้วยบุญจงพาไปรวย
และขอให้มีดวงจิตคิดในทางกุศลและสร้างบุญ
อย่าหลงลืมจงเป็นคนดีคืออธิษฐานไว้ไง

กรรมเนี่ยมีจริงนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะตามกลับมาถึงลูกหลานของคุณได้ด้วยใช่
ถูกไหมฮะอยู่ที่ว่าลูกของคุณหลานของคุณเนี่ยจะปฏิบัติดีหรือเปล่า

ถูกไหมฮะแล้วก็เรื่องราวของชีวิตหลังความตายก็อยากให้เตรียมตัวกับความตายเอาไว้ด้วย

คือคุณหนุ่มคุณทำอย่างไรในวันเวลานี้
ลูกคุณเฝ้ามอง มันก็เป็นอนิสงส์ให้เกิดอุปนิสัยในลูกคุณนั้น
การทำแบบนี้มันอบรมขัดเกาเขาไง
พ่อแม่ที่พาลูกเข้าวัดทำบุญมันก็เป็นอุปนิสัย
คนไม่เคยไปในสิ่งที่ใดก็จะไปไม่เป็น
หลายคนที่เกิดมาไม่ได้แปลว่าเป็นคนไม่อยากเข้าวัดแต่

มีแต่พาไปเที่ยวไปช้อปปิ้งไปไม่เป็น
ไปวัดจะคุยกับพระไงดีล่ะไม่เป็น
นะเพราะฉะนั้นถ้าพาไปอุปนิสัยมันเกิดกัดขัด

โอเคนะครับ
มาพบกันอย่างนี้นะฮะสี่ทุ่มสิบนาทีทางไทยรัฐทีวี
แต่ท่านผู้ชมมีเรื่องราวมูมูเรื่องราวเด็ด
เรื่องราวแปลกหาคำตอบไม่ได้

ถ้าเด็ดจริงดีจริงเราบุกไปหาคุณแน่นอน
เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดที่นำเสนอในวันนี้นะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ

วันนี้นะครับหมูตัวพ่อหมูตัวแม่นะครับ

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น